มาดูกันต่อกับข่าวที่เราเกาะติดกันเสมอนะคะ

ที่กองทัพนักข่าวมาสัมภาษณ์หลังจากรายการอ่า

มีเสือไหมดิฉันจะปูนั่งฟังเรื่องนี้น่าจะยาว
ก็คือเล่าจากแหล่งข่าวเอ็กคูซีฟ
จะบอกว่าแพทย์เล่าให้ฟังก็ไม่ดีนะคะ

แล้วก็ได้ส่งสาระเป๋ามาให้แพทย์สี่ลูก
บอกว่าสองลูกคุณกินไป

ผมขอไปเทสรถนะคะอยู่ต่างจังหวัด

คือวันที่ยี่สิบเนี่ยเขาบอกว่าจะนั่งคุยกันไง
ครบรอบสองปีปรากฏว่าแพทย์ก็รอไปแล้วไม่มา
ก็ตีสี่ปรากฏว่าก็มีภาพนี่แหละค่ะ
ดอกช่อกุหลาบวางไว้อยู่หน้ารถ
ตอนตีสี่แพทย์ก็เลยไม่ได้คุยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ดอกกุหลาบมาวางไว้

ว่าแพทย์ทำตัวเหมือนยางยืด

ฟังไปฟังทั้งหมดนะคะจากคุณแพทย์ณปภาเปิดใจอีกครั้งค่ะ มันเป็นดอกไม้ครบรอบสองปีค่ะในการ์ดก็เขียนไว้ชัดเจน
ดอกไม้ครบรอบสองปีแล้วเขาก็ไม่ค่อยไม่เคยพลาดค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ดี
แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังให้ความสำคัญกับวันนี้
ตอนเขาอยู่ข้างในเขาก็ให้คุณแม่แล้วก็พี่ชายจัดการเรื่องดอกไม้
รูปดอกไม้กุหลาบไม่ได้คืนดีนะคะหลายคนตีความว่าคืนดี
เอาเป็นว่าใครอยากตีความแบบไหนตีความเลย
ไม่อยากไปโฟกัสตรงที่ว่าจะต้องเป็นแปลว่าอันนั้นแปลว่าอันนี้
มันคือสิ่งที่ดีแล้วแพทย์ชื่นใจที่ลงมาตอนเช้าแล้วได้เจอ
แล้วตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วไงคะคือแพทย์ก็ชัดเจนแล้ว

แต่ไม่ทำหน้าที่ภรรยาแล้วเนอะ

สำหรับแพทย์กับเบ้นแพทย์ให้เบ้นคือเป็นหนังยางเส้นหนา
ที่ยืดออกก็ได้จะยังไงก็ได้
ถ้ารัดแน่นไปก็คลายออกแค่นั้นเอง